อีกหนึ่งหนุ่มหล่อค่ะเอี๊ยงสิทธา

บอกเลยว่าตอนนี้ฮอตขึ้นแบบทวีคูณเลยนะคะ

ล่าสุดนี่ได้รับบทชายรักชายกับก๊อฟอนุวัฒน์นะคะ

แต่เจ้าตัวยืนยันว่ายังชอบผู้หญิงเหมือนเดิมนะจ๊ะ
และแฟนสาวนอกวงการก็ไม่ได้ว่าอะไร

ส่วนเรื่องหน้าตาที่หลายคนทักว่าเฮ้ย
หล่อขึ้นไปทำอะไรมาไปศัลยกรรมมาหรือเปล่า

ผอมลงแล้วก็เปลี่ยนทรงผมใหม่

ก็เลยอาจจะทำให้ดูสดใสมากขึ้นค่ะ
ก็ไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มเติมครับผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง งานที่รับมากกว่าบางทีมันอาจจะดูดูใหม่คนก็เลยนึกว่าเราดูแบบดู